ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นชาวเพชรชบูรณ์นะฮะ
ก็ขับรถไปกราบรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชกูธจังหวัดจันทบุรี
เพราะว่าช่วงนี้เขาเปิดให้ขึ้นไปกราบนามัศกาลรอยพระพุทธบาทกันอยู่
ใช่ค่ะ อ่าปรากฏว่าเธอก็จอดรถไว้ที่ลานจอดรถของวัด
ทีนี้มันเป็นเนินนะก็กลัวว่าจะไหลลงมาดึงเบรกมือเอาไว้
พอกลับมานี่ครับ รถตัวเองเป็นแบบนี้เลยถูกกรีดรอบคันเลย
แล้วที่เห็นว่าเอามาราดเนี่ยคือน้ำส้มตำ คือเลอะเทอะเละหมดเลยนะฮะ โอ้โห
ส้มตำทั้งดินโครนนะคะอืมเรื่องนี้ต้องแยกเป็นสองกรณี
เดี๋ยวจะแยกให้ฟังนะครับแต่ว่าดูเหตุการณ์ก่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่หญิงสาวชาวอำเภอบึงสามพัน
จังหวัดเพชรชบูรณ์ ก็มากับเพื่อนขับรถเก๋งกันมาสองคัน
มาเที่ยวงานที่เขาคิชกูจังหวัดจันทบุรี
เธอก็จอดรถไว้ที่ลานจอดใกล้กับวัดแล้วขึ้นไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาทที่อยู่บนเขา
กลับลงมาพบว่ารถถูกกรีดรอบคันแล้วก็ราดด้วยส้มตำ
ถูกโรยด้วยดินจนเปื้อนทั้งสองคันเลย ผู้เสียหายก็ถ่ายภาพเอาไว้
แล้วก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวเพื่อแจ้งเตือนภัยอ่า
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจด้วยให้ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสอบถามจากหญิงเจ้าของรถนะครับ
อายุยี่สิบแปดปีนะฮะเธอบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบหกกุมภาพันธ์
วันนั้นกับเพื่อนขับรถไปกับเพื่อนนะครับไปที่เขาคิชกูธขับไปคนละคัน
ไปถึงก็เข้าไปจอดในลานจอดรถใกล้กับวัดกระทิง มีคนคอยโบกรถอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
หลังพบว่ารถถูกกรีดเป็นรอยนะแล้วก็ใช้เมจิกเขียนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
มีส้มตำเทราชโรยด้วยดินก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่วัด
ตำรวจมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนก่อเหตุเป็นวัยรุ่นชายที่จอดรถอยู่ด้านหลังรถของผู้เสียหาย
พอก่อเหตุแล้วก็ขับรถหนีไปคาดว่าคงไม่พอใจที่รถของเธอ
ไปจอดขวางอยู่ด้านหน้าแล้วทำให้รถเขาออกไม่ได้
มันก็เป็นลานแต่ว่าช่วงของหนูก็จะเป็นช่วงเป็นลานโรงเรียนนะคะคือเป็น ค่ะ
ไม่มีค่ะคือมีแต่เจ้าหน้าที่ มีสองตอนที่หนูไปจอดมีเจ้าหน้าที่สองถึงสามคนนะคะ
ที่กวักกวักแล้วก็บอกจอดตรงนี้ถอยอีกถอยอีกก็แค่ว่าทำไมเขาทำเกินไปอะ
แค่อย่างเงี้ยคุยกันก็ได้อะไรหรือเรียกเจ้าหน้าที่มาเอารถออก
เรียกค่าเสียหายจากเราที่ทำให้เสียเวลาอะไรดีกว่าไหม
ทำไมไม่คุยกันอย่างเงี้ย ใช้แต่อารมณ์อะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดประเทศไทยอยู่ยังไงล่ะ
นี่เห็นไหมคือหญิงเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ รู้กฎหมายใช่ไหม
ถ้าเขาเล่าให้ฟังลักษณะแบบนี้คือการจอดรถในที่สาธารณะเนี่ย
อย่างลานจอดรถของวัดเนี่ยอันนี้เขาถือว่าเป็นที่สาธารณะ
ค่ะอ่าไม่จำเป็นว่าต้องเป็นถนนหลวงอะไรพวกนี้ถึงจะเป็นที่สาธารณะ
ไม่จำเป็น ใช่อันนี้ก็คือว่าเป็นที่สาธารณะเป็นลานจอดรถ ค่ะ
ถ้าคุณไปจอดกีดขวางคนอื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย
อันนี้เป็นความผิดที่ทำให้เขาเสียหาย เขาไปเรียกค่าเสียหายได้
คุณโรสลินไปทำงานไม่ทันค่ะสินค้าเสียหายเน่าเสียอันเนี้ย
เรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้ อันนี้ก็อีกกรณีหนึ่ง
อันนี้คือกรณีคุณถูกรถคนอื่นจอดขวางแต่คุณไปกรีดรถเขาอย่างนี้ไม่ได้
เอาของไปราดไปทำความเสียหายไปเขียนอย่างนี้ไม่ได้
เพราะอย่างนี้จะกลายเป็นว่าคุณผิดคดีอาญาทันที นั่นสิคะ
ฐานทำให้เสียทรัพย์ซึ่งหญิงเจ้าของรถเขาก็บอกว่า
ถ้าเขาจอดขวางอย่างนี้แล้วออกไม่ได้เนี่ยก็ไปบอกเจ้าหน้าที่มายกรถเขา
หรือจะมาเรียกค่าเสียหายอะไรจากเขาก็ได้ ค่ะทำไมต้องมาทำแบบนี้
มาทำรถเขาอย่างนี้ไม่ได้ เขาก็เลยไปแจ้งความ
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มมาดำเนินคดี
แต่ทางวัดเขาก็รับผิดชอบให้เบื้องต้นนะครับด้วยการเอารถไปล้างให้
แล้วก็จ่ายเงินค่าทำขวัญค่าเสียหายมาให้ห้าพันบาทค่ะอ่า
คือท่านเจ้าของรถเนี่ยเขาไม่ติดใจอะไรกับทางวัดแล้ว
เรื่องลานจอดรถอะ แต่วัยรุ่นที่ก่อเหตุอะ
ที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยอันนี้เขาแจ้งความไปแล้ว อืมอะคุณ
คุณผู้ชมก็ดูไว้เป็นกรณีศึกษานะคะ ครับ